ค่ะ สิงห์บุรีตอนนี้กลายเป็นสิงสาหัสไปเรียบร้อย
เพราะอะไรอะน้ำมันท่วมเยอะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการปล่อยน้ำในเขื่อนเจ้าพญามาไง
หมดเลยค่ะ น้ำไหลเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ ทาง ทางเอ้ย แจ็คกี้ เฮ้ยงู ดับดับดีกว่า ดับดีกว่า
ไม่ดีไม่ดีไม่ work ไม่ work ไปไป
ไม่ดีไม่ดีไม่ work ไม่ work ไป

แล้วคุณครูในโรงเรียนนะหยิบมือถือมา
มาถ่ายคลิปนี้มาอัดคลิปนี้
เห็นตั้งแต่ตรงประตูรั้วโรงเรียน

ดูสภาพคือน้ำเข้ามาเร็วด้วยนะ
อันนี้คือซัดสูงกว่าฟุตปาดมาอีก
แล้วแน่นอนเด็กจะไปเรียนยังไงแบบนี้
ถูกไหมพ่อแม่เป็นห่วงอยู่แล้วล่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยคือคุณครูมีครูคนนึงนะไปช่วยเจ้าลักกี้
เจ้าลักกี้เนี่ย เป็นหมา เป็นหมาแล้วก็ติดอยู่ในโรงเรียน เจ้าลักกี้เป็นอะไร อ่า
เอากระมังไปใส่แล้วก็พาเจ้าลักกี้ออกมานะคะเออซึ่ง
ซึ่งก็ช่วยเหลือเจ้าลักกี้ออกมาได้แบบปลอดภัยนะ
ทีนี้เห็นสถานการณ์ น้ำแบบนี้ ไปแล้วเนี่ยไปดูสถานการณ์น้ำคืนวันก่อนหน่อยค่ะ แจ็ค กี้
เพราะว่าพอเขื่อนเจ้าพญาเพิ่มการระบายน้ำมา
พนังกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพญาตรงวัดประสาทเนี่ยที่อินบุรีเนี่ยมันแตก

ใช่แตกชำรุดแล้วน้ำก็ทะลักเข้ามาสิคะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลอินบุรีชาวบ้านก็เอากระสอบทรายไปอุดอุดอุดอุด
ดมันต้านแรงไม่อยู่คุณผู้ชม
น้ำท่วมก็ขยายวงกว้างก็ประกาศในหอกระจายข่าวเลย
ชาวบ้านเก็บข้าวของให้หนีให้หนีน้ำท่วมโดยด่วนเลย
ส่วนราชการสำคัญอย่างสถานีตำรวจที่อินบุรี
ที่ว่าการอำเภออินบุรีสาธารณสุขโรงเรียนวัดปราศาสตร์
ส่วนใหญ่คือเขาตั้งรับได้ทันไง
ดูที่ว่าการอำเภอที่เราภาพให้คุณผู้ชมดูเนี่ยโอ้โหท่วมจะแบบจะพ้นป้ายแล้วอะ

ทางเทศบาลเองเขาก็ทำแนวกั้นด้วยดินลูกรัง

ถามว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบเยอะหรือยัง เยอะสิ อืม
บ้านวัดโรงเรียนอย่างแค่ที่บ้านเองเนี่ย
ท่วมตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หลังคาเรือนแล้ว
โอ้โห นี่สิงห์บุรีนะ
แล้วก็อีกหนึ่งจังหวัดที่คนกรุงเทพ